เป็นความขัดแย้งของคนครอบครัวเดียวกันค่ะ
พี่สะพ้ายกับน้องชายของสามี
ก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันจนมีคนบาดเจ็บไปหนึ่งคน
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่เกิดเหตุ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้นะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอบางใหญ่ประมาณเก้าโมงเช้าของเมื่อวาน
นายสมพงศ์คำเปลวนะคะกำลังยืนตัดต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ปรากฏว่านางนงนุษย์คำเปลวซึ่งเป็นพี่สะพ้ายเนี่ย
ถือมีดพระเข้าไปแล้วก็ไล่ฟันนายสมพงศ
นายสมพงศ์ก็หลบเอาตัวรอดเนี่ยเดินเข้าไปแล้วค่ะ
ก็ต้องหลบหนีเอาตัวรอดอันนี้มุมหนึ่งนะคะ
ส่วนกล้องอีกมุมนึงเนี่ยจะเห็นว่า
นายสมพงศ์เนี่ยนะคะเอามีดด้ามที่ฟันต้นไม้เนี่ยกวัดแกว่ง
เพื่อป้องกันตัวเองนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พี่สะพ้ายก็เอามีดไล่ฟันอันนี้คือคนครอบครัวเดียวกัน
นะคะแล้วถือมีดกันคนละด้ามแบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมีดที่นายสมพงศ์ถือก็พลาดท่าถูกพี่สะพ้าย
ขออภัยนายสมพงษ์เองเนี่ยก็ถูกมีดที่พี่สะพ้ายใช้เนี่ย
ถูกฟันเข้าที่มือขวาญาติญาติเนี่ยสุดท้ายต้องเข้าไปแยกค่ะ
แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะก็ได้แผลลึกค่ะ
ก็ไปแจ้งความที่สพบังใหญ่ค่ะนายสมพงศ์บอกว่า

ก็คือตะโกนด้วยอารมณ์อะนะคะว่าตัดต้นไม้เขาทำไม อืม
พี่สะพ้ายหลังจากนั้นก็เข้ามาไล่ฟัน
ตัวเขาเองก็พยายามเอามีดที่ใช้ตัดต้นไม้นี่แหละ

ก็ยอมรับค่ะบอกว่ามีปัญหาระหองระแหงกับพี่สะพ้ายมานานมาก
ก่อนหน้านี้เคยถูกปลาระเบิดใส่กระจกบ้านด้วย

จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มาเกิดเหตุการณ์เอามีดไล่ฟันกันขึ้นค่ะ
เกือบยี่สิบเข็มอะ กระดูกแตกครับกระดูกหักดามเหล็กสองอัน ไม่ได้ตอบโต้ผมรับอย่างเดียวโอ้โหยาตอบโต้อะไรมีดเขายาวงี้ มีดไดย่าเล็ก ๆเออจะจะไปอะไรเขาล่ะแค่รับ อืมกระดูกกระเดิกเป็นไงบ้าง อืมเราก็มีแค่มีดไดย่า ตามนี้
ก็แย่แล้วนี่ได้แผลเลยไม่คุยไม่เจรจาไม่ออมชอม เพราะว่าด่าแม่ด่าพี่ด่าน้องผมผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่นั่น ค่ะ มีมีดทั้งคู่น่ากลัวเลยนะคะ คือไปฟังพี่สะใภ้หน่อย ครับอืม
พี่สะพ้ายก็คือนางนงนุษย์คำเปลวที่เอามีดไปฟันเขา
บอกว่าวันนั้นนายสมพงศ์มาตัดต้นไม้ที่เธอปลูกไว้

พอไปต่อว่าก็เถียงกลับมาบอกจะตัด
เพราะตรงนี้มันเป็นที่ของพี่สาว
เท่านั้นแหละเธอก็เลยโมโหค่ะ

แล้วฝ่ายนั้นน่ะเงื้อมีดจะทำร้ายเธอก่อน
เธอก็เลยเอามีดในมือฟันกลับไป

ยืนยันว่านี่คือการสมัครใจทะเลาะวิวาทค่ะ
ม
ครับ ลิดต้นไม้ป้าก็นึกว่าเขาลิดเฉย
ทีนี้เขาตัดบอกป้าก็ตะโกนเรียกบอกพ่อ
พ่ออย่าตัดของฉันอย่าตัดของฉัน
คือเรา ปลูกไว้ อ่า ฉันปลูกไว้ อ่า

ไม่ให้กูตัดไม้หรือจะให้กูสับหน้ามึง
พูดอย่างนี้ ป้าก็เลยโมโหขึ้น ใช่

เวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็
ความรุนแรงจะเบาลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
แต่ละฝั่งแต่ละฝั่งเราจะจะเล่าเบาลง ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ อ่าอ่า ค่ะเอ อแต่ละ
แต่ละฝ่ายก็จะมีเหตุผลของตัวเอง
แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คงต้องไปเล่าให้ตำรวจฟัง
ในตอนที่สอบปากคำนะคะ
ซึ่ง นางนงนุษย์ก็ยืนยันบอกไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งก็มีข้อมูลมาอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ
บอกว่าหลายปีที่หลายปีที่แล้วเนี่ย
คุณนงนุษย์เองก็เคยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้สมองกระทบกระเทือน
ก็ต้องไปผ่าตัดสมองแล้วก็ต้องกินยาควบคุมตลอดเวลา

แต่ว่าเดี๋ยวก็คงต้องไปอยู่ในการพิจารณาคดีของตำรวจค่ะ